ดูเรื่องของ สิ่งที่เราไม่คิดว่าเราจะมาถึงจุดนี้

ห้องเก็บศพของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตไม่พอแล้วครับคุณผู้ชมฮะ
ต้องซื้ออ๋อซื้อตู้คอนเทนเนอร์มาทำอะไร
ซื้อตู้คอนเทนเนอร์มาเป็นเก็บอุณหภูมิมาเก็บรักษาศพ

กรณีที่เพจโรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะครับโพสต์เมื่อวานนี้ถึงสถานการณ์ของโรงพยาบาลว่า
ขณะนี้เนี่ยหนักหนาขึ้นเรื่อย
และคงจะมีผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ในโรงพยาบาลมากขึ้น
ซึ่งโรงพยาบาลธรรมศาสตร์มีหน่วยนิติเวศที่รับผิดชอบครอบคลุมพื้นที่ปทุมธานีและพื้นที่ใกล้เคียง
แล้วก็จะมีจากกรณีคนที่เสียชีวิตที่บ้านเนี่ยแต่ต้องถูกส่งมาตรวจชนะสูตรที่นี่
จำนวนผู้เสียชีวิตก็เลยมากขึ้นมากขึ้นและเริ่มมีปัญหาแล้วกับสถานที่เก็บศพ
จึงต้องซื้อตู้คอนเทนเนอร์มาเพิ่มอีกสองตู้ครับคุณผู้ชม
ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะครับที่ตะบนคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี
คุณหมอทัศนัยพิพัฒน์โชติธรรมแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ท่านระบุว่า
ห้องผ่าชนะสูตรพลิกศพของโรงพยาบาลมีศพจำนวนมาก
ซึ่งกระบวนการตรวจศพต้องใช้เวลาอย่างน้อยหนึ่งวัน
จำนวนเคสจึงเพิ่มขึ้นเรื่อยนะฮะเหมือนดินพอกหางหมูนั่นแหละ
จึงต้องเตรียมการเอาไว้แล้วก็ศพที่ส่งมาชนะสูตรที่นิติเวศ
มีทั้งจากโรงพยาบาลศพด้านนอกซึ่งมีทั้งเสียชีวิตแบบธรรมดาแบบปกติแล้วก็ผิดธรรมชาติ
อันนี้ยังไม่นับรวมนะไม่นับรวมกรณีผู้เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าครับ
เป็นการเตรียมการไว้นะตอนนี้ยังไม่ได้ถึงกับแบบ เรทมันพุ่งกระฉูดอะไรมากมายเพียงแต่ว่าเป็นการเตรียมการเอาไว้ครับผม ต้องใช้กี่ตู้คะอาจารย์ เออจริงๆตอนนั้น plan ไว้ ตู้เดียว ตู้เดียวด้วยซ้ำจะจะเก็บได้ประมาณสิบสองร่างนะครับ

ขวดจริงๆคือจะเราอยากได้สี่สิบฟุต แต่สี่สิบฟุตเผอิญที่เราเราแคบแบบเนี้ยเราก็ไม่สามารถจัดการได้นะครับเราก็เลยจะขอเป็นตัวยี่สิบฟุตซึ่งเป็นตู้ตู้เล็กนะครับท่านผู้บริหารก็เลยบอกว่าถ้างั้นก็เอาตู้เล็กกับสองตู้ไปเลยก็จะได้จัดการบริหารให้มัน
เพราะบางเคสน่าเห็นใจจริงๆก็คือพอเขาโดนกักตัวทั้งครอบครัวเขาไม่สามารถมารับศพได้ครับ
มันก็เลยทำให้มีการชะลอตรงนี้
นี่ไงที่คุณหมอบอกบางครอบครัวป่วยทั้งครอบครัวแล้วมีคนใดคนหนึ่งเสียชีวิต
ไม่มีใครออกมารับศพไปประกอบพิธีได้ไงก็ต้องฝากไว้ไง

คุณหมอย้ำบอกว่าเป็นการเตรียมการไว้ก่อนนะครับอย่างไรก็อย่าเพิ่งตื่นตระหนกที่ระบบมันไม่เหมือนเดิม
เพราะต้องมีกระบวนการนี้ฮะอย่างที่บอกรอญาติมารับศพไปทำพิธี
รักษาของแช่แข็งทั่วไปนะครับอย่างกรณีที่เกิด
ละยี่สิบฟุตนะครับแต่ละตู้ก็สามารถบรรจุศพได้เต็มที่เนี่ย
จะเป็นตู้ที่ไม่สามารถเอาไปขายต่อได้อีกนะครับฉะนั้นต้องซื้อเท่านั้นเช่าไม่ได้ไม่มีใครเขาให้เช่านะฮะไม่รับคืน ราคาเนี่ยประมาณ สองถึงสาม แสนบาทต่อหนึ่งตู้ครับ
หลังจากตู้มาแล้วเนี่ยจะเอามาวางไว้ที่ลานจอดรถหน้านิติเวศ
คุณหมอยังระบุด้วยครับว่ากรณีที่ผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบ
จะมีการชนะสูตรเบื้องต้นแล้วก็สวอปทุกราย
จะไม่ได้ผ่าชนสูตรพลิกศพนะครับ
เพราะว่าถ้าผ่าปั๊บเดี๋ยวมันจะเป็นการแพร่กระจายของเชื้อโรค
กระบวนการจัดการผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า
ก็คือจะต้องใส่ถุงซิปล็อกสองชั้น
มีการทำความสะอาดมีความปลอดภัยสูง
จริงแล้วคุณหมอบอกว่าสามารถจับด้วยมือเปล่าได้นะ
ถุงศพนะครับเพราะเขาทำความสะอาดมาแล้ว
แต่ทางการแพทย์ยังไงก็ตามจะต้องใช้ถุงมือในการจับ
เมื่อญาติรับไปประกอบพิธีมีเงื่อนไขอย่างเดียวห้ามเปิด
ห้ามเปิดเด็ดขาดจะเปิดมาดูเป็นครั้งสุดท้าย
หรือจะเปิดอะไรแบบนี้เอามะพร้าวมาเฉาะอะไรไม่ได้แล้วนะ
ไม่ได้ครับการจัดการศพเนี่ยไม่น่ามีปัญหา

แล้วก็เอาไปฝังได้ตามปกติ

คนที่ติดเชื้อก่อนคือแพทย์นิติเวศแล้วครับ
เพราะท่านต้องชันสูตรนะฮะต้องตรวจสอบว่ามีเชื้อโควิดสิบเก้าหรือเปล่า
แต่ว่าการที่จะแพร่จากศพเนี่ยนะฮะมันมันลำบากแหละคุณหมอชี้
และอธิบายชัดเจนเลยคือถ้าจะติดติดจากละอองฝอย
แต่ศพมันไม่ไอไม่จามไง

เพื่อเอามาเก็บศพเพราะมันล้นทะลักออกมาแล้ว

แต่ว่าคนละแบบกับที่การชุมนุมและที่เจ้าหน้าที่
ก็จะเอาไปกั้นนะอันนั้นคนละแบบกัน

แต่ว่ารอบนี้ต้องมีห้องแอร์